คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องสวยงามกันบ้างดีกว่าค่ะ
เชื่อว่าเมื่อวานนี้เราก็ลุ้นกันเนอะไทยรัฐนิวโชว์เราก็ลุ้นแบบโอ้โหยิ่งน้องอิงฟ้าวราหะ
คนสุดท้ายอะพี่อุ๋ยลุ้นกับบราซิลอะโอ้โหหัวใจจะหยุดเต้น
กลับไปดูภาพวินาทีตรงนั้นกันอีกทีนะคะ

แล้วก็โลกโซเชียลก็ชื่นชมที่สำคัญชื่นชมน้องอิงฟ้าวราหะค่ะ
ทำได้ดีในทุกขั้นตอนของการเข้าประกวดตั้งแต่รอบเก็บคะแนนเก็บตัวหรืออะไรก็ตามแต่
จนเข้ารอบยี่สิบคนรอบสิบคนสัมภาษณ์
แล้วก็เนี่ย เหลือสองคนสุดท้ายอะค่ะน้องทำดีที่สุดแล้ว
พลาดมุมไปนิดเดียวแต่ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันค่ะ
เดี๋ยวย้อนไปดูผลงานของน้องอิงฟ้ากันหน่อยนะคะ
เพราะทำได้ดีและชนะใจพวกเราจริงในทุกรอบเลย
ราตรีสีดำก็สง่าลึกลับ สวยงาม
แล้วเธอเดินเก่งมาก เดินแบบเดินสวยมากอะค่ะ
เธอบอกว่าเธอเล็กพริกขี้หนูใช่ไหมคะเพราะว่าเธอจะตัวเล็กหน่อย
ถ้าหากว่าเทียบกับสาวงามประเทศอื่นๆ แต่เธอทำได้ดีจริงๆ
นี่ชุดราตรี ตอบคำถามค่ะคำถามยากมากนะคะ
คำถามเกี่ยวกับเรื่องของรัสเซียยูเครนนะคะ แล้วเธอก็ตอบได้ดีมาก

คือต้องยอมรับเลย ว่า คำถาม เวที นางงามยากจริงๆค่ะ Why you think like that?
และนางงามทุกท่านก็ต้องเตรียมคำตอบให้ดีและเธอก็ตอบได้ชนะใจ
มีกองเชียร์ไทยที่บินไปเชียร์ที่อินโดนีเซียก็เยอะนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นวาระที่แบบแฟนนางงามทุกคนคือเปิดหน้าจอลุ้นกัน
คนในวงการบันเทิงคุณกระแตอาสยาม
ลุ้นแบบโอ้โหอยากให้คุณผู้ชมดูภาพคุณกระแตลุ้นค่ะ

Miss

แต่น้องอิงฟ้าก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจพวกเรานะคะ

เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันบนเวที

ก็ธรรมดาเราคนไทยเราก็แหมเราก็เชียร์ของเรา
ถูกเราก็เชียร์กับน้องอิงฟ้าแหละ

เห็นไหมเกาะติดหน้าจอแบบนี้เลย

คุณแคนดี้เองก็แต่งตัวสวยนะคะ

เขาก็เชียร์เขาก็ลุ้นกัน
นี่ เอาโอ้เอาบ่เป็นหยัง

ก็โพสต์แสดงความยินดีนะคะ

แต่เธอก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม
เพื่อนนางงามที่สนิทคู่จิ้นนะคะ

ให้กำลังใจกันบนเวทีแบบนี้

ก็มีการเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลนะคะ

เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากจริง
ขอบคุณความรักที่ทุกคนมอบให้มีค่า
ที่สุด ขอบคุณความพยายามที่ไม่เคยทรยศ ขอบคุณหัวใจ แต่ขอโทษคนไทยที่ไม่สามารถนำมงกุฎกลับมาอย่างที่คาดหวังเอาไว้ได้แต่ไม่เป็นไรนะคะ
ก็ทำได้ดีมากจริงเธอยังอยู่อินโดนีเซียนะคะก็ต้องมีการมีการทำหน้าที่ต่อเนาะ
คือยังไม่ได้มีกำหนดการในการเดินทางกลับประเทศไทยอะค่ะ นี่คลิปที่น้องอิงฟ้าได้ อัดคลิปใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ยอดวิวไม่ว่าจะเป็นในออนไลน์หรืออะไร

พี่นวัดเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยใช่ไหม ใช่เวทีนี้ประสบความสำเร็จ